ตลอดตลาดมาแล้วจ้าเข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้าวันนี้กันนะจ๊ะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยว่าวันนี้ราคาจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
เริ่มกันที่ราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ค่ะเก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมอันนี้ก็ยังคงที่อยู่นะคะ
เนื้อแดงวัวนะคะสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็คงที่ห้าบาทต่อฟองจ้ะ
ทีนี้ไปเช็คราคาของเห็ดกันบ้างนะคะดูซิว่าเห็ดช่วงนี้ราคาเป็นยังไงช่วงหน้าฝนซะด้วย
เห็ดฟางอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนู ห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรั